กลับมาติดตามข่าวเที่ยงไทยรัฐกันต่อนะครับ
เหตุการณ์ความวุ่นวายเกิดขึ้นที่วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร

เขากำลังจะจัดงานถนนคนเดิน
แต่ปรากฏว่ามีผู้ชายวัยสัก สามสิบห้าสี่สิบ เนี่ยนุ่งผ้าขาวม้าผืนเดียวนะครับ
ตอนแรกก็อารมณ์ดีเล่นดนตรีคือเหมือนกีต้านะ
แต่เป็นสิ่งประดิษฐ์ที่เขาทำเอง
ร้องเพลงไปมาแต่ตอนหลังอารมณ์แปรปรวน
ทำลายข้าวของของชาวบ้านและร้านค้าต่าง

อากาศมันร้อนจนตำรวจต้องเอาแตงโมบิงซูมาให้
เรื่องนี้เป็นยังไงคุณผู้ชมไปดูกันนะครับ
นี่แหละครับตำรวจภูทรเมืองนครศรีธรรมราช

ลงพื้นที่ที่วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร
ชาวบ้านเรียกกันว่าวัดพระธาตุนี่แหละครับ

และมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมงานจำนวนมาก
ตอนแรกเขายังอารมณ์ดีนะคุณนะเนี่ยนะครับ

แล้วก็ยังนำวัสดุมาดัดแปลง
บอกว่าเป็นกีต้าเดี๋ยวจะร้องเพลงให้ฟัง

แต่บางช่วงเวลาอารมณ์ฉุนเฉียว

รวมทั้งด่าทอด้วยถ้อยคำหยาบคาย
ซึ่งตำรวจพยายามเจรจาเกลี้ยกล่อมนานเกือบชั่วโมงนะครับ

ซึ่งจากการตรวจสอบเบื้องต้นไม่พบเอกสารในตัว

หนุ่มคนนี้บอกว่าอาศัยอยู่ในหมู่บ้านนาเคียน
ตำบลโพเสด็จแต่ยังคงพูดจาวกไปวนมานะครับ
กินน้ำแตงเนาะ เออเรากินน้ำแตงน้ำแตงเราต้องเปล่าในเทศแรงแต่ถ้าพวกกับกินง่ายเรากินน้ำเหล้า มาเลย อันเดี๋ยว ขอเองลองเพลงมาร์กมาเดี๋ยว ขอให้นำส่งที่บ้าน

จัดฟ้ามาเลยเศรษฐกิจนั้นนะกูไม่กลัวกันหรอก

ลามมาดังวับวับเลย
ที่ไหนหลายที่นะ ที่หน้าเมือง

อ๋อ ไปไปใกล้มังคุดจะมังคุด

กูเคยมึงเลยกันกูพูดกูกูกูกินตับตับตับตับตับตับ
นี่แหละครับเจ้าหน้าที่ก็ต้องพยายามที่จะชวนคุยนะฮะ
แล้วก็บางครั้งก็ฟังไม่รู้เรื่อง
จับใจความได้ว่าผู้ชายคนนี้พูดถึงแตงโมแตงโม
ตำรวจก็เลยต้องจัดแตงโมบิงซูมาให้ถ้วยใหญ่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

ก็เลยแจ้งตำรวจให้มาประงับเหตุอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เบื้องต้นก็คาดว่านุ่มคนนี้น่าจะป่วยด้วยโรคประสาทครับ
ซึ่งตำรวจจะนำตัวส่งกลับบ้านแล้วก็กำชับญาติให้ดูแลรักษา
แล้วก็ให้ผู้ชายคนนี้กินยาสม่ำเสมอ
ไม่ให้ออกมาสร้างความเดือดร้อนขึ้นอีกนะครับ